ท่านผู้ชมครับตกลงศึกแล้วนะครับไม่ต้องรอสามวันนะ
อดีตพระเอนะครับคือเป็นพระหนุ่มรูปหนึ่ง
อยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งที่อุบลรัชธานีนะ
วันก็ไม่ทำกิจของสงฆ์นะครับ
นี่ศึกแล้วฮะจนชาวบ้านเนี่ยเขาร้องไปสำนักพุทธก็เลยมาเตือน ค่ะ
ศึกแล้ว นี่เป็นคลิปที่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
อ่าตกลงเขาบอกว่าเขายอมศึกแล้วทีแรกบอกจะขอเวลาสามวัน
เช้าวันนี้ศึกแล้วนะครับนายปรัชญาพรศรีเศษอายุสามสิบเจ็ดปี
อดีตพระเอนะเรียกว่าอดีตพระเอเรียกทิศเอก็ได้
วันนี้ติไปนะครับ อดีตพระลูกวัดสำนักสงฆ์วัดป่าสว่างสามัคคีตะมนโพนเมือง
อำเภอเหล่าเสือโก้กจังหวัดอุบลราชธานี ศึกเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะครับ
หลังจากที่ปรากฏคลิปเสกฮานุมานลิงลมให้กับเด็กผู้ชายคนหนึ่ง
แล้วเด็กคนนั้นก็กระโดดโลดเต้นอยู่ในสาราของสำนักสงฆ์ที่เขาบวชอยู่
นี่ฮะนอกจากนี้ครับยังขายเครื่องรางของขลังแบบขายแบบออนไลน์
บอกว่าทำมาจากเครือเขาหลงก็มีมีพระขุนแผนโพสต์ขายแบบเป็นล่ำเป็นสรรนะฮะ
เรียกว่าชาวบ้านบอกทนไม่ไหวนะเนี่ยต้ม พวกเครือเขาหลงขายอีก
บอกเป็นมวลสารต่างต่างนานานะครับ เมื่อวานเนี้ยติถึงขั้น
ท่าน ถ้ามีวิชาอาคมจริงเนี่ย ลองหน่อย ติเองก็ให้ลองเลย
ลองเสกฮานุมานลิงลมใส่ติหน่อย ปลุกของไม่ขึ้น
เนี่ย พระเอตอนที่ยังเป็นพระอยู่เมื่อวานเนี่ย เสกคาถาอยู่ห้านาทีปลุกไม่ขึ้น
ติไม่มีอะไรเลยไม่เหมือนเด็กคนนั้นเลย ทำไมอะเพราะติหรือเพราะอะไร
เขาบอกว่ามันแล้วแต่คนแล้วแต่จิตศรัทธาก็เลยเปลี่ยนอีกคนนึงให้ทีมงานเราอีกคนนึง
เจ้าสำนักสงฆ์ก็ไม่ค่อยสบายใจชาวบ้านก็ไม่สบายใจ
ลงเช้าวันนี้ศึกแล้วแปดโมงเช้าที่ผ่านมานะครับ
เจ้าสำนักสงฆ์วัดป่าสว่างสามัคคีธรรมที่เขาบวชอยู่ก็ทำพิธีศึกให้
แล้วก็เปลี่ยนจากผ้าจีวอนก็มาใส่เสื้อฟุตบอลกางเกงขาสั้นนะฮะ
ติก็ไปคุยด้วยนะครับเมื่อเช้านี้
ทิศเอเนี่ยบอกว่าตัดสินใจศึกเพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย
รับว่าเมื่อคืนนี้เครียดมากที่จะต้องศึก
แต่คิดว่าทุกอย่างเป็นไปตามกรรมศึกแล้วก็สบายใจขึ้น
จากนี้ไปเนี่ยจะไปหาห้องเช่าสักที่หนึ่งในพื้นที่อำเภอนี่แหละ
เดี๋ยวจะไปรับเลี่ยมกรอบพระทำเครื่องรางของขลังขายตามความถนัดที่ทำอยู่
ก็จะส่งขายตามออนไลน์ตามลูกค้าที่เขาสนใจสั่งซื้อมาตั้งแต่ตอนที่บวชอยู่
ส่วนที่ต้องทำก็คือเขาก็ยืนยันเหมือนเดิมนะครับ
มีความจำเป็นต้องหาเงินรักษาแม่ที่ป่วยอยู่
เขาศึกกี่โมงครับผม มีเลิกงามยามดีอะไรแบบนี้ต้องศึกเวลานี้ไหมครับ ไม่มี ประมาณแปดโมงครับ ไม่ไม่ไม่มีครับ ตามความสะดวกครับผ่อนคลายครับไม่ไม่ไม่ไม่ไม่เครียดครับ เมื่อคืนเครียดไหมบอกว่าเพราะว่าจะต้องศึกจะต้องศึกเมื่อคืนนี้มันนอน
ก็เครียดครับแต่ว่าก็ต้องสัตว์โลกก็ต้องยอมเป็นไปตามกรรมครับ

ก็ไปประกอบสัมมาอาชีพตามความรู้ความสามารถของตนเองครับ
อย่างอะไรบ้างครับพี่ เอ่อก็เลี่ยมพระ
ตนเองที่มี ของขลังทำไหมยังทำอยู่ไหมครับ?
เพราะว่าก็มีความเคารพสัทธาในตัวเจ้าวาดอยู่
เพราะท่านมีความเมตตาสูง
เครือเขาหลงอะไรของตัวเองก็มีอยู่เยอะเลย

พระคงพระเครื่องอะไรทำไว้เนี่ยปลูกเสกไว้เต็มไปหมด
คืออดีตพระเอเนี่ยบวชเนี่ยที่วัดที่อุบล

เขาบอกว่าไม่รู้ว่าพอศึกแล้วเนี่ย
ลูกค้าที่เคยสั่งเครื่องรางของขลังกับเขา

พอศึกแล้วแล้วไปขายออนไลน์อย่างนี้เขาจะซื้อไหมล่ะ
เขาบอกก็ไม่รู้จะมีผลกระทบลูกค้าจะเชื่อ
คือต้องยอมรับเลยว่าถ้าทิศเอพูดอย่างนี้
นั่นก็คือคงมองว่าตอนที่ตัวเองขาย
ตอนที่เป็นพระทำให้คนเขาเชื่อไง

ขายด้วยด้วยนามของในเอเนี่ยทิศเอเนี่ย
เขาบอกเขาก็ไม่รู้ว่าจะมีผลกระทบหรือเปล่า ที่ว่าทุกคนมีกรรมเป็นของตนครับ เราสัตว์โลกทุกทุกรูปทุกนามย่อมเป็นไปตามกรรมครับ เข้าใจครับเข้าใจครับ ก็เลยผมก็เลยสึกออกมาเนี่ยครับเพื่อเพื่อความสงบของชีวิตที่ว่าจะได้ไม่ต้องปวดหัววุ่นวายกับเรื่องพวกนี้ เอ่อก็ตามตามบุญนะครับ ครัแล้วต่อจากนี้จะบวชอีกไหมครับผม ตามบุญ ก็คือเหมือนก็ยังไม่ให้คำตอบด้วยนะ บ เอ่อยังไม่ให้คำตอบครับ
ไม่รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าครับคนเรา

ปัจจุบันคือทำหน้าที่ของตัวเอง

ซึ่งจะไปหาที่เป็นห้องเช่าขาย

เมื่อวานเราก็ได้ได้ยินเรื่องที่เขาบอกแม่เขาป่วยอยู่

ไม่ได้ทำกิจของสงฆ์เลยเนี่ยมัวแต่เนี่ยทำเครือเขาหลงขายเครื่องรางของขลังขาย
ติก็เลยไปหาแม่ของทิศเอต่อเลย
แม่ของทิศเอหรือว่าแม่ของนายเอนะคะ
แม่นภาพรศรีเศษ
แม่บอกว่า ลูกชายเนี่ยเคยมีปัญหาทางประสาทนะคะ
หลังจากพ่อแท้เสียชีวิต

ต้องเข้าโรงพยาบาลนานถึงห้าเดือนตอนนี้ก็มีสามีใหม่อยู่ที่สกลนคร
ลูกชายก็ศึกษาธรรมะสวดมนต์ลูกชายมีปัญหากับพ่อเลี้ยง
แม่ก็เลยให้ไปบวชที่อุบลราชธานีนะคะส่วนแม่เนี่ยแม่บอกว่าแม่ก็บาดเจ็บที่ขา
ลูกชายก็เลยตั้งใจว่าจะขายเครื่องลางของขลังเพื่อหาเงินมารักษา
นี่นะคะคือตอนไปทำงานรับจ้างคือรับจ้างทำนา
บอกผมเขาไม่อยากให้แม่สบายใจเขาบอกในเรื่องดี
โทรมาบอกแล้วแม่ก็บอกว่าเอ๋แล้วหนูจะติดคุกไหม
หนูจะติดคุกไหมทำไมหนูทำหนูไม่ปรึกษาแม่
เขาบอกว่าเขาอยากได้เงินมาสักก้อนหนึ่ง
แล้วเอาแม่เนี่ยไปพา ไปผ่าให้แม่เดินได้อะไรได้
แต่เรารู้ตัวดีเราแก่แล้ว
หมอก็บอกว่ากระดูกเนี่ยแคนเซียมมันผูกหมดแล้ว
หมอก็บอกตรงเพราะว่าไปนั่งคุยกับหมอมา
เขาว่าถึงเราจะผ่าออกมาก็จริง
แต่โอกาสที่เราจะพิการมันเยอะ
เขาก็ไม่ค่อยดีหรอกจ้ะเขาจะไม่ค่อยชอบอืม

แล้วก็เห็นว่าลูกชายศึกแล้วเนี่ยแม่บอกสงสารลูกชายนะ
คือลูกชายก็ตั้งใจที่จะบวชปฏิบัติธรรม

แต่คุณแม่บอกว่าลูกชายก็ต้องหารายได้มาช่วยแม่
ก็เอาให้พร้อมก่อนนะพร้อมเมื่อไหร่ก็ไปบวชอีกทีนึงนะครับ